เพราะว่ามีชาวบุรีรำเขาออกมาบอกว่ามีพระรูปหนึ่งนะคะ
ทำยาเป็นยาลูกกรอนแบบนี้ค่ะกลมดำแบบนี้นะคะ
แล้วก็รักษาได้ทุกโรค

โอ้โหเราก็เลยไปตรวจสอบให้ค่ะ
มีผู้หญิงคน หนึ่งขอ ใช้เป็นนามสมมุตินะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร

เขาเอายาลูกกรอนมาให้ดูเลยค่ะ
เส้นผ่านศูนย์กลางก็ประมาณสักเหรียญห้าบาทได้นะคะ

มีชื่อเรียกด้วยนะคะยาลูกตุ้มอภินิหาร
นางสาวบีนามสมมุติคนนี้มาร้องกับสื่อมวลชนค่ะ
บอกว่าเอ๊ะแบบนี้ก็ได้ด้วยหรือ

ยาลูกตุ้มหรือยาลูกกรอนอันนี้
รักษาได้สารพัดโรค

คือตอนนั้นแม่เดินไม่ค่อยคล่อง
ก็ต้องเสียเงินค่าขันไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แล้วพระรูปนี้ก็ให้ยาลูกกรอนนี้มาค่ะ
ทีมข่าวของเราไปเจอพระรูปนี้มาด้วยนะคะ
พระสุบินหรือพระเบนอายุห้าสิบห้าปี
เป็นพระลูกวัดบ้านเมืองฝางที่อำเภอเมืองค่ะ

เป็นเจ้าของยาลูกตุ้มอภินิหารเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวก็เลยบอกว่าขอดูยาหน่อยได้ไหม
ยาที่มันเป็นประเด็นยาลูกกรอนเนี่ย
แต่พระท่านบอกว่ายาหมดแล้ว
แต่พระท่านบอกว่าดูนี่ดีกว่าน้ำเต้าค่ะ

พระท่านเอาออกมาโชว์นักข่าวเลยนะคะคุณผู้ชม
แล้วพระท่านก็บอกว่าบูชามาจากวัดดังในจังหวัดชายภูมิ
น้ำเต้านี้ ก็ช่วยรักษาโควิด สิบเก้า ได้เนี่ยค่ะ

หลวงพ่อเนี่ยยืนยันว่าป้องกันโควิดได้ใช่ไหมครับ
อืม ลูกตุ้มนี่

ใช่ห้ามทำตกแต่ผมสามกิโล
เวทมนต์คุณดงคุณดำต่างๆ สามารถ

ยังไม่รู้ ต้องบูชามาจากภูเกล้า
อืม น้ำเต้า ต้องบูชามา น้ำเต้าอันนี้น้ำเต้าดูดซับ

แล้วถ้าญาติโยมอยากได้ต้องทำยังไงคะ
ต้องบูชา บูชาน้ำเต้านี้เหรอคะ?
บูชาก็ตอนเล่นตามกิโลอยู่

ถ้าอาตมาให้บูชากิโลอาตมากิโลละหมื่นอยู่นก
รัฐเอากิโลละหมื่นแต่ว่าก็ต้องเอากิโลละหมื่นเหมือนกันของ สามสามกิโลก็สามหมื่น

คือพระรูปนี้เอามาโชว์นักข่าว

กลายเป็นว่านอกจากยาลูกกรอนก็ยังมีน้ำเต้า
พระสุบินอ้างว่ารักษาโควิดสิบเก้าได้เหมือนกัน
ทั้งยาลูกกรอนทั้งน้ำเต้าเนี่ยรักษาได้ทั้งคู่เลย
เราก็ถามต่อนะคะว่าอ้าวแล้วยาลูกกรอนที่มันเป็นประเด็น

ว่าพระหลอกขายให้แม่ตั้งพันห้าแน่
ท่านบอกว่าก็ยาเนี่ยมันต้องไปเอาตั้งนู้นที่ชายภูมิ

รักษาการเจ้าอาวาสวัดบ้านเมืองฝาง

ท่านก็เลยบอกว่าโอ้โหท่านไม่เคยทราบเรื่องมาก่อนเลย
ว่าพระเบนทำยาขายชาวบ้าน
ตอนนี้ก็เลยไปตักเตือนแล้วนะคะ
แต่ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าความผิดมันยังไม่ชัด
เบื้องต้นเลยแค่เตือนก่อน
ส่วนยาลูกกรอนหรือยาลูกตุ้มที่มันเป็นประเด็นนะคะ
ที่ชาวบ้านบอกว่าเขาเรียกกันเป็นยาผีบอกเนี่ยนะ

ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง

แล้วยังไม่รู้ว่าสรรพคุณมันเป็นยังไงเลย

มันไม่น่าจะเป็นไปได้อยู่แล้วค่ะ

อันนี้ทางทางฝั่งสำนักพุทธยังไม่เข้าไม่เป็นไร
แต่สาธารณสุขต้องเข้าแล้วนะคะ
ต้องไปตรวจสอบดูนะคะว่าตกลงมันได้ไม่ได้
ในการโฆษณาคุณสมบัติของยาอะไรแบบนี้
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทีมข่าวเราไปสอบถามนายโอลานชูเกียรติสกุล
ประธานชมรมหมอพื้นบ้านแห่งประเทศไทยนะคะ
เขาบอกว่าเบื้องต้นที่เขาตรวจสอบยาลูกกรอนอันนี้

ยังไม่รู้เลยว่ามันมีส่วนผสมของสมุนไพรชนิดไหนบ้าง

แต่เรื่องการอ้างว่ารักษาได้สารพัดโรคเนี่ย
ส่วนตัวมันเป็นไปไม่ได้ไม่เชื่อโดยเด็ดขาด
ไม่มีสมุนไพรไหนในโลกที่รักษาได้ครอบจักรวาลขนาดนี้
ในฐานะที่ตัวเขาเนี่ยทำงานเกี่ยวกับสมุนไพรมานานกว่า สี่สิบ ปี
ยังไม่เคยเจอและไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้ตามคำกล่าวอ้าง
เพราะนี่มันคือคำกล่าวอ้างที่เกินจริง
สิ่งที่วิเคราะห์ได้ก็คือน่าจะเป็นการแอบอ้างอะค่ะ
คือเหมือนเอาความเชื่อไม่ว่าจะเป็นสิ่งลี้ลับวิธีการรักษา
ที่มันแตกต่างจากการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบัน

เอามาแอบอ้างเพื่อหลอกขายสินค้ามากกว่า
ซึ่งผู้ป่วยเนี่ยคือเขาพยายามที่จะทำทุกวิถีทางอยู่แล้ว
เพื่อให้เขาอาการดีขึ้นหรือว่าหายป่วยก็จะตกเป็นเหยื่อนะคะ
เอาเป็นว่าณคนที่แม้ว่าจะเป็นทำงานพื้นบ้านสมุนไพร

ยังไม่มีใครเคยเห็นยาที่ครอบจักรวาลขนาดนี้

ป่านนี้ขายได้เป็นล้านรวยเละไปแล้วมั้งคะ
ป่านนี้คงไม่มีโรคระบาดเกิดขึ้นแล้วมั้ง
จริงแล้วก็ต้องย้ำว่าไม่ควรจะหลอกลวงกันในเรื่องของสุขภาพ
เพราะเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย
มันหมายถึงความเป็นความตายของคน
เรื่องแบบนี้มันอันตรายนะคะ